คุณค่ะไปต่อกันที่สาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับปูปรายาค่ะ
ค่ะแต่ว่าด้านคนนี่นะไปจับจ้องที่อื่นแทนช่วงล่าง
ตอนแรกเอ๊ะช่วงแรกคิดว่าตาตุ่มแต่ไม่ใช่คุณ มันมันมันต่ำไปเนาะ เออมาจดจดจ้องจ้องกับช่วงล่างที่มันดูจะวาบวิวไปสักหน่อยแหมถึงขนาดพากันวิพากษ์วิจารณ์เลยค่ะว่าโป๊จนเห็นชุดชั้นในโผล่ออก โอ้ต่ำไปป้า เออ
งานนี้นางเอกสาวคนสวยก็ยังคงคอนเซ็ปต์นี่ไง
บอกเลยว่าไม่ซีเรียสนะคะ
เพราะว่าเชื่อในการตัดสินใจของทีมงานด้วยนะคะ
แถมยังยืนยันว่าตัวเองนั้นอยากลองทำอะไรแบบแซ่บ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวยุคใหม่ค่ะ
จริงเป็นปกที่ชอบนะคะ
สะบัดทั้งทีก็ต้องสะบัดให้คนโอ้ อ๋อ

เราก็ต้องมอบความแซ่บให้คนดูนิดนึง

มองว่าร่างกายหรือหุ่นของผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดา
เราไม่ได้เราไม่ได้โชว์เพื่อให้

เราโชว์ให้ผู้หญิงดูและปักเป็นแรงบันดาลใจ
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าเป็นแรงบันดาลใจทุกอย่างเลย

ถ้าเห็นบอกว่าปกหน้าปกแบบเท่สไตล์ใหม่เนี่ย
ต้องบอกเลยว่าเห็นของคุณอ้ำก็เท่ไม่แพ้กันกับคุณปูเลยนะ
เป็นแบบลุคใหม่ใช่ไหมปรับลุค แบบแนวเท่นะคะ